สามมุมหรือสองมุมอยู่กับผมครับจตุรนต์ฉายแสง
จตุพรพรหมพันธ์ถาวรเสมเนียมและคุณนิพิษอินทรสมบัติครับ
สี่ สี่คนนะฮะคุณถาวรจตุพรคุณนิพิษเริ่มที่คุณจตุพรก่อน
สี่คนสามมุม คุณจตุพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพและสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ ครับ
เพิ่งเพิ่งฟังเสียงประกาศยอมแพ้ไปเมื่อสักครู่
แต่ว่าสิ่งที่คุณจตุพรทิ้งระเบิดไว้ก็คือว่า
อาจจะมีทุจริตคอลลับชั่นเรื่องการนับคะแนนเนี่ย
มันมีสัญญาณอะไรมาหรือครับ
คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
กติกาที่คสชออกแบบนั้น ทำให้คู่แข่งไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้ได้เลย
เป็นสงครามที่ไม่มีโอกาสได้รับชัยชนะ
เราเพียงแค่เข้าไปสู่สงครามนี้ด้วยความหวังจากประชาชน
ครับ ตั้งแต่ศูนย์ปราบผมแม้กระทั่งวันนี้ครับ
ดูเนี่ยนะครับภาพจากไทยรัฐนั่นแหละการนับ คะแนนบางจังหวัดเนี่ยครับ
ยืนนับกันสองสามคนไม่มีคนเข้าไปสังเกตการดูอะไรกันได้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโดยทางคณิตศาสตร์ผมยอมรับโดยดุษฎีว่าแพ้ขาดไปแล้ว
และถ้าไม่มีเรื่องการทุจริตทุกอย่างก็เป็นที่ยุติ
ผมก็นักเลงพอนะครับนักกีฬาพอไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวเลข
ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันจะสะท้อนไปถึงการเลือกตั้งไหม
ผมเองก็มองเห็นว่าถ้าดูปรากฏการณ์พม่าเนี่ย
พม่าเนี่ยตอนทำประชามติเนี่ยเสียงผ่านประชามติเก้าสิบต่อสิบนะ
ตอนปี ห้าสิบ ในประเทศไทยเนี่ย สิบ สิบ สิบล้านเศษกับ สิบสี่ ล้านเนี่ยนะครับ
โดยสเกลก็ไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่
เพียงแต่ว่านะครับผลลัพธ์ในเวลาเลือกก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เพราะในการเลือกตั้งจะต้องมีกรรมการประจำหน่วย
มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งได้ นะครับ

แต่ว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกเท่านั้น
เพราะว่าสวสองร้อยห้าสิบคนก็จองให้นายกคนนอกอยู่แล้ว
ครับเห็นผลประชามติวันนี้แล้วเนี่ย
จากนี้ไปจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง
นปช จะต้องทำอะไรไหมครับ
ผมก็ต้องพาประเทศเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยต่อไป
ความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการได้รัฐธรรมนูญรูปแบบนี้
และต้องการประชาธิปไตยที่ส่วนหนึ่ง มาจากการสรรหาหรือมาจากการแต่งตั้ง
เพื่อต้องการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยในรูปแบบนี้ไปสักระยะหนึ่ง
นั่นคือความต้องการของพี่น้องประชาชน
ไม่น่าจะมีอิทธิพลที่จะทำให้เกิดเสียงข้างมากขึ้นมาได้
แต่นี่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนจริงจริง ครับครับคุณคุณนิพิษฮะ
คุณนิพิษอยู่ในสายนะฮะ คุณ ครับครับผม

โดยผลของรัฐมนูลฉบับนี้

แน่นอนเหมือนอย่างที่คุณถาวรว่า โดยระบบของการเลือกตั้ง
จะไม่มีพักใดพักหนึ่งได้เสียงเด็ดขาดแน่นอน
ต้องเป็นรัฐบาลผสม แล้วรัฐบาลผสมใครจะผสมกับใครเนี่ย
แน่นอนครับคั่วอำนาจปัจจุบันเนี่ยจะใช้ช่องทางสว
เข้าไปขับเคลื่อน จุดเนี้ย คุณนิพิษยังยังติดใจอยู่ไหม คือ
เขาเขากำหนดกันเองนะครับว่าเขาจะจัดตั้งรัฐบาลเป็นยังไง
ครับผมคิดว่าสวถึงแม้ว่ารัฐมนูลนะครับท่านมีอำนาจที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี

ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะครับ ถ้าสวมาลงเล่นด้วยนะฮะฝ่ายไหนที่สวยกมือให้นะครับ ฝ่ายนั้นหมดความชอบธรรมเลย ฮะ
ครับแต่ถ้าแต่ถ้าสวไม่ลงมาเล่นด้วย ปล่อยให้การเมืองยกมือโหวตกันเอง
คนเขาก็บอกว่าก็กลับไปอีหลอปเดิมอีกอะ
นี่คือข้ออ้างนะฮะของคำถามพ่วงครับ
เขาอ้างว่าเพื่อให้นำไปสู่การปฏิรูปประเทศ
จึงให้สวมาคุมเกม ไปช่วงระยะเวลาห้าปีว่าอย่างนั้น

เจตนารมณ์เวลาเขาเลือกผู้แทนราษฎรนะครับ
มันหมายถึงว่าเขาเขาเจตนาแล้วว่าต้องการในพักการ
เมืองไหนเป็นรัฐบาลนะครับทีนี้สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ
กรรมตรีได้นะครับแต่ความชอบทำมันไม่มี
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะจะสร้างปัญหา

ได้นะผมเชื่อสวลองลองให้เขาจัดรัฐบาลกันก่อนนะครับถ้าเขาจัดไม่ได้สวค่อยค่อยลงไปตามอำนาจที่ตัวเองมี แต่ว่าถ้าสวลงไปเล่นด้วยตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับครับ
ผมว่ายากนะครับความขัดแย้งมันมันจะเกิดขึ้นเลยครับ
ครับมีมีประเด็นที่อยากถามคุณนิพิษ หัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์ประกาศเจตนารมณ์ไม่รับ
นายหัวชวนออกมาสำทับว่าเห็นด้วย แต่พอดูตัวเลขของคะแนนเสียงในภาคใต้
เว้นอยู่สองสามจังหวัดนอกนั้นรับหมด แปลว่าอะไรครับ
คือตอนที่เราตัดสินใจว่าเราเราไม่รับนะครับ เราก็ประเมินแล้วนะครับ
เราก็สอบถามผู้แทนรัศดรในพื้นที่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ
ซึ่งเราก็ทราบว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นรับเรา รู้ ครับ
ถึงแม้ว่าประชาชนรับนะครับแต่ว่าพักการเมืองเราศึกษา
เราอ่านรัฐมนูลไม่ต่ำกว่าสิบเที่ยวนะครับเรามีประสบการณ์
นะครับและเราคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีปัญหา
มันจะดีกว่าเราจะใช้รัฐมนูลฉบับนี้
เพราะฉะนั้นประชาชนจะเลือกจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่เมื่อชาวบ้านตัดสินมายังไงเราก็ต้องอยู่ภายใต้กติกา
ที่ประชาชนเขาตัดสินอันนี้ไม่มีปัญหาครับ

ไม่นะครับคืออย่างอย่างผมเรียนคุณสุภาพนะครับ
รู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ผ่าน
ผมถูกรับเชิญไปออกทีวีตั้งหลายช่องนะครับ

ผมคิดว่ารับนะครับและก็ผ่านด้วย
แต่ว่าใจผมเนี่ยผมไม่รับรัฐมนูลเท่านั้นเองครับ
มีมีใครนั่งคิดกันไหมครับว่า
นายหัวชวนเสื่อมมนต์ขลังลงไปเยอะหรือยัง
ไม่ไม่มีคนละคนละประเด็นกันเลย

เที่ยวนี้เราไม่ได้รณรงค์เลยนะครับ
ไม่ได้รณรงค์บอกประชาชนว่าท่านรับนะท่านไม่รับ
ไม่มีครับมีเฉพาะคำประกาศของท่านนายกอภิษฎเท่านั้นเองครับ
อืมอืม ฉะนั้นฉะนั้นจะไม่มีนัยยะส่งไปทางการเมือง ครับ
ในการเลือกตั้งคราวหน้าสำหรับประชาธิปัตย์
ผมว่าไม่มีครับผมว่าไม่มีครับ
ครับครับคุณถาวรฮะ
คุณสุภาพครับเมื่อกี้ผมขอขยายความนิดนะฮะ ครับครับ
ขอขยายความว่าผลของการลงประชามติวันนี้
มิได้เป็นผลของการรณรงค์ของพรรคการเมือง
หนึ่งพรรคการเมืองใด หรือการส่งสัญญาณของพรรคหนึ่งพรรคใด
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกไปว่าผลของวันนี้
ส่วนการที่ ท่านมาขยายความต่อไปว่า
เมื่อมีการเลือกตั้งเสร็จตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
น่าจะเป็นรัฐบาลผสม นั่นเป็นการมองล่วงหน้าตามความเป็นจริง
ผมมั่นใจว่าผมอาจจะมองต่างจากคุณนิพิษนะฮะ
แน่นอนฮะตามหลักรัฐธรรมนูลเขาให้สอสอมา
ร่วมกันเลือกนายกรัฐมนตรีก่อนแต่จากสภาพการวันนี้
ผมคิดว่ารูปแบบของรัฐธรรมนูลสาระของรัฐธรรมนูล
พักสวมีอยู่สองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย
จะเป็นพักที่มีคะแนนเยอะ เยอะพอสมควรที่จะเป็นตัวตัวกดดัน
หรือตัวเรียกร้องหรือเป็นตัวที่มีน้ำหนัก
ผมจึงมองตามความเป็นจริงที่ผิดไปจากคุณนิพิษต่อเนื่องอีกนิดนะครับว่า
มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้เกิดรัฐบาลผสมและนายกมาจากคนนอก
นี่คือความเป็นจริงที่ผมคาดการณ์อาจจะผิดก็ได้ถูกก็ได้
ครับ ครับ คุณคุณจตุพรยังอยู่ไหมครับ

คุณจตุพรนอกจากประกาศว่าจะไม่ลงรับเลือกตั้ง คนอื่นๆคุณณัฐ
วุฒิใครต่อใครที่อยู่ในซีกของนปช.
เอาด้วยกับคุณจตุพรไหมครับ

เป็นการ แสดงเจตนาส่วนตน ครับ
คือผมเป็นคนในเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
ร้านหลักคือผมไม่เห็นด้วยกับนายกคนนอกเมื่อ๒๔ปีที่แล้ว
วันนี้ผมรับกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อการเขียนรัฐธรรมนูญบวกกับคำถามพ่วงเนี่ย

ครับ ฉะนั้น และนายกก็ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยว่ากันนำเนื้อผ้า โดยหลักโดยหลักการ
โดยหลักการไม่เห็นด้วยกับหลักการนายกคนนอก

และก็เป็นจุดยืนเหมือนเดิมมาตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาไม่เคยเปลี่ยน
ครับแต่ว่า คณะกรรมการร่างบางคนเขาบอกว่า
ถ้าพวกคุณไม่เอาคนนอกเสีย พวกคุณก็เลือกกันภายในสอสอเอง
ก็ไม่มีใครว่าอะไรนี่มันอย่างนี้พอจะหักล้างได้ไหมครับ
ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับเหมือน มีผู้แทนห้าร้อยคนสว.
สองร้อยห้าสิบเหมือนวิ่งเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ทางคสชเนี่ยนะครับวิ่งเพียงแค่ห้าร้อยเมตร ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ชนะวันยังค่ำ
เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็เพียงแค่สวบวกกับเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร
ก็สามารถที่จะตั้งนายกรัฐมนตรีได้แล้ว
คือรัฐธรรมนูลมันต้องเปลี่ยนเนื้อไปหลังจากคำถามพวกนี้
ก็คือให้สวไปโหวตเลือกนายกได้
ผมว่าเนี่ยครับมีเนื้อหาเปลี่ยนแปลงกันมากมาย อืม ครับ

ครับปิดประตูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีทางจะเป็นไปได้
จากหลังจากลงลงมติกันเสร็จได้คุยกันบ้างหรือยัง
ครับ อืมโทรศัพท์คุยกันเมื่อกี้
บอกว่า คะแนนสงขลาเป็นยังไง บอกว่ายังไม่ทราบ

แค่นั้นแหละฮะถามว่าคะแนนสงขลาเป็นไงคงคงเข้าใจว่าผมอยู่ที่พื้นที่แน่นอน

แต่จริงๆแล้ว ผมรู้ตั้งแต่เมื่อคืนจากโพล ที่น่าเชื่อถือโพลหนึ่ง

ซึ่งเขาสำรวจนะฮะ สำรวจมาก็ แปลว่า ครับ
แปลว่าคุณสุเทพกำกับรายการนี้พอสมควรถูกไหมครับ
กำกับหรือไม่ท่านจริงจังในการใช้เฟซบุ๊กไลฟ์
แล้วก็ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง
จากการที่ เผยแพร่ เนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญ
แล้วก็ พยายามที่จะส่งสัญญาณไปยังมวลมหาประชาชนที่มาร่วมชะตากรรมกับเรา

รับ แล้วก็หลังจากนั้นพวกเราเก้าคนก็ ดำเนินการขับเคลื่อน

แต่ละคนใช้โซเชียลมีเดีย

ที่คิดว่าส่งสัญญาณถึงพี่น้องประชาชนที่เห็นตรงกับเราที่ยังคงลังเลอยู่
นี่คือสิ่งที่เราร่วมกันทำครับ
การที่หัวหน้าพักแสดงจุดยืนทางหนึ่ง

คุณชวนก็ยืนอยู่กับหัวหน้าพัก
คุณสุเทพแสดงจุดยืนทางหนึ่ง และก็มีพลพรรคประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่ง แสดงจุดยืนร่วมกับคุณสุเทพ
หลังจากวันนี้ไปจะเกิดอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ไหมครับ

จะเห็นได้ว่าคำสัมภาษณ์ของผมหรือเฟซบุ๊คของผม
ผมใช้คำว่าด้วยความเคารพในความคิดเห็น ที่แตกต่าง ครับ
แต่เมื่อผมเห็นอย่างนี้และไม่ได้เป็นมติภักดิ์
เมื่อไม่เป็นมติภักดิ์ พรรคประชาธิปัตย์จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ในการแสดงความคิดเห็นในการตัดสินใจ
คือคือผมเปรียบว่า เมื่อหัวหน้าพรรคสะบัดธงรบไปทางไหนเนี่ย
ถ้าหัวหน้าพักซึ่งเป็นแม่ทัพบอกว่าถอยถึงให้ใจผมอยากจะสู้
ผมก็ต้องถอย ไม่งั้นถ้าเราไม่ฟังหัวหน้าพรรคเลยร
ครั้งก็แพ้ร้อยครั้งนะครับ และและคำสั่งเรียกว่าดุลพินิจของท่านหัวหน้าพรรคเนี่ย
มันผ่านการกลั่นกรองมาแล้วนะครับผมคิดว่าความเห็นของท่านหัวหน้าพรรคมีเหตุผล
ผมก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ
ครับเอาละครับขอบขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ
ขออนุญาตนิดครับครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
ผมจะฟังหัวหน้าพักในบางเรื่องที่มีเหตุผล
แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นมติภักดิ์หรือวินัยพักผมถือเป็นกฎเหล็ก

เดี๋ยวก่อนฮะนะผมเป็นคนยึดมั่นในอุดมการณ์เหมือนกันครับ ครับ
ครับเอาละครับ คุณธงชัย ณ นครมีคำถามหนึ่งคำถามฮะขอร่วมขอร่วมถามด้วยนะฮะเชิญคุณธงชัยครับ
คือเป็นโอกาสดีที่ได้เจอ เจอเสียงพร้อมกันระหว่างคุณจตุพรแห่งนปช.
คนสำคัญของนปช แล้วก็คุณถาวร คนสำคัญของกปปส.
อยากจะตั้งคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่า แนวทางการต่อสู้ของทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับ
มีความคิดที่จะ แตกต่อยอดเป็นแนวทางการต่อสู้ โดยสันติ นะครับ
กรณีหลังการเลือกตั้งปี หกสิบ มีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ อืม
พอจะให้คำสัญญาหรือรับปากได้ไหมว่า จะไม่ไปลากประชาชนมาตากแดดตากฝนมาบาดเจ็บล้มตาย
เหมือนกับที่เคยเกิดเหมือนกับที่สองกลุ่มนี้ได้ทำไปแล้ว
พอสักทีนะครับ จะรับปากได้ไหมครับ

ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเองนั้น มีจุดยืนเรื่องระบบประชาธิปไตย
นปชเป็นองค์กรประชาธิปไตย แต่สาระหลักที่สำคัญนั้น
จุดยืนหนึ่งที่ผมแสดงมาโดยตลอดก็คือว่า ไม่พร้อมที่จะให้ประชาชนมาบาดเจ็บล้มตายกันอีกแล้ว ต้องการจะสู้แนวทางประชาธิปไตยและสันติวิธี แม้ว่า ครับ
วันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยนะครับแต่หนทางข้างหน้ายังมีแนวทางสันติวิธี
แนวทางประชาธิปไตยในการจะแก้ไขปัญหา
ผมพูดชัดเลยนะครับว่าหลังจากนี้ถ้าไม่พบเรื่องการทุจริตเลย
ก็คิดว่าประชาชนเขาได้พิพากษาแล้ว แต่ว่าถ้าพบการทุจริตก็เป็นคนละประเด็น
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมต้องการให้ประเทศนี้มันเดินหน้าและมีเสถียรภาพทางประชาธิปไตย
วันนี้เนี่ยนะครับเราเองก็ต้องยอมรับความจริงว่า เราสู้มา ยี่สิบสี่ ปีผ่านมาเรากลับไปที่จุดเดิม
แม้ว่าใจนี่อาจจะยอมรับได้แต่เราเป็นนักกีฬา
พร้อมเข้าสู่สนามที่เรานะครับกติกาที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
และตัวเองก็ตัดสินใจกับตัวเองว่าไม่ร่วมชะตากรรมนี้กันด้วย
ก็คือว่าไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง
แต่ผมเรียนกับอย่างนี้เลยนะครับเรียนคุณธงชัยว่า
ผมจะหลีกเลี่ยงนะครับและก็จะหาแนวทางทุกประการ
นำพาประเทศไทยคืนสู่ประชาธิปไตย
ที่ถูกต้องแต่ไม่ใช้วิธีการเผชิญหน้านำพาไปสู่การบาดเจ็บล้มตาย
ผมก็รักประเทศไทยไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครับ
คุณ ถาวรฮะไม่ต้องการ ประเทศไทยมีสภาพเหมือนดังเดิมอีกแล้วครับ ครับผม
ครับคุณถาวรครับ ได้ยินคำถามคุณธงชัยไหมฮะ ครับ

ที่เป็นห่วงเป็นใย เลือดเนื้อชีวิตของพี่น้องร่วมชาติ
ผมเองก็เกือบตายไปถูกคว่างระเบิด แต่เดชบุญที่ระเบิดไปโดนกิ่งสน
แล้วก็กระดอนมาลงที่โคนต้นสนเป็นเหตุนั้นเป็นบังเกอร์ผมไม่ตาย
ถูกคนของผมตายไปหนึ่งคนบาดเจ็บไปยี่สิบกว่า
ถูกคดีมายี่สิบกว่าคดีในขณะนี้
สิ่งสำคัญที่สุดในระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนอยากฝัน
และอยากเห็นก็คือเป็นประชาธิปไตยที่มีระบบนิติธรรมและธรรมาภิบาล อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบอบประชาธิปไตยถูกอ้างและถูกบิดผัน
เราสู้กันในสภาผู้แทนราษฎร สุดท้าย
เมื่อได้ประชาธิปไตยที่ขาดหลักธรรมาภิบาล
ขาดหลักนิติธรรม ก็ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะยืนหยัดแทนพี่น้องประชาชน
เป็นสสผู้ทรงเกียรติทำไมจะต้องลาออก
อย่างไรก็ตามครับ หลีกเลี่ยงเสมอครับที่จะไม่ให้เกิดการตายหลีกเลี่ยงเสมอที่จะเกิดความไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ครับ ครับ
ผมอดกลั้น ผมอดทน ผมลาออกจากชีวิตราชการมาเล่นการเมือง
เพื่อต้องการเห็นบ้านเมืองเจริญ ไม่แตกต่างจากคนอื่นครับครับ
ดังนั้นสิ่งที่คุณทงชัยขอร้องมาหรือให้สติมาผมน้อมรับ
และจะพยายามยึดหลักนี้ครับแต่อย่างไรก็ตาม
ขอให้ประชาธิปไตยเดินตามรูปแบบที่โปร่งใสเป็นประชาธิปไตยที่ จริง ครับ ครับมีมี
มีคำถามพ่วงอีกคำถามหนึ่งฮะ มีมีคำถามพ่วงอีกคำถามหนึ่งคุณลิ
ขิตฮะเชิญฮะ ขอขอถามคุณ จตุพรกับคุณนิพิษ คุณลิขิตจงสกุลนะฮะที่ได้ยินเสียงเนี่ยครับเชิญครับ
เพราะว่าแนวทาง รัฐธรรมนูญที่ตรงกัน
ผมถามว่าในอนาคตทางการเมืองต่อไปเนี่ย สมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จแล้ว
มีโอกาสที่จะร่วมพรรคร่วมรัฐบาลกันหรือไม่ฮะ

ผมยังตอบคำถามนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าในการร่วมรัฐบาลมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ
ซึ่งมันต้องเข้าที่ประชุมพักต้องเข้ากรรมการบริหารพรรค
คุณจตุพรนะ
เองก็เห็นว่าคนจะตั้งรัฐบาลคือคอสช.
ไม่ใช่เรื่องพรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ นะครับ
ใครเข้าปัญหาว่าคอสช จะร่วมกับใคร
และใครร่วมกับกับคสชนะครับ
มันมันอย่างที่คุณนิพิษพูดเป็นเรื่องอีกยาวไกล
แต่ปัญหาในขณะนี้สองร้อยห้าสิบเสียงรออยู่ข้างหน้าแล้ว ครับครับเอาละครับ

ดีครับ สวัสดีครับ ท่านพิธีกร และท่านผู้ชมผู้ฟังและเพื่อนร่วมรายการครับ ครับขอบพระคุณ ครับ ขอบพระคุณครับครับขอบคุณครับสังเกตอย่างหนึ่งไหม คุณอยู่ปลายสายทางโน้นสามคน กับนั่งอยู่ตรงนี้สองคน เป็นคนใต้ทั้งนั้น